เมื่อวานนี้นะครับสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเนี่ย
ได้มีการเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

มีมาตรการออกมาแล้วนะครับว่า
วิธีการที่จะให้ลูกเทพขึ้นเครื่องนั้นเป็นอย่างไรนะครับ
เมื่อวานมีการประชุมกันโอ้โหก็นานพอสมควรนะครับ
โดยนายจุลาสุขมานพอธิบดีกรมท่าอากาศยาน
และรักษาการผู้มนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย

เปิดเผยภายหลังการประชุมร่วมกับผู้ประกอบการสายการบิน
เพื่อหาบรือแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับตุ๊กตาลูกเทพ
บอกว่าสิ่งที่ไม่ใช่สภาพบุคคล
จะไม่ถือว่าเป็นผู้โดยสารให้ถือว่าเป็นสัมภาระ
และการถือสัมภาระขึ้นเครื่อง
จะต้องจัดเก็บไว้บนเหนือศีรษะและใต้ที่นั่ง
แต่จะมีการตกลงกับสายการบินเป็นกรณีไป
วัตถุอันตรายตามมาตรฐานความปลอดภัย
มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันนี้ออกประกาศมาเลยนะครับ
มีผลบังคับใช้ไปแล้วเมื่อวานนี้หากไม่ปฏิบัติตาม
จะถูกเจ้าหน้าที่ยึดไว้แบ่งเป็นข้ออย่างนี้ดีกว่า
ข้อหนึ่งคือสถานะของตุ๊กตาเทพ
ให้ถือเป็นสัมภาระติดตัวผู้โดยสาร
เนื่องจากในทางปฏิบัติผู้โดยสารจะต้องเป็นบุคคลเท่านั้น
ให้ถือเป็นสัมภาระดังนั้นไม่ได้ถือเป็นบุคคลที่จองตัวหรือว่านั่งได้
สอง การจัดเก็บตุ๊กตาลูกเทพในห้องผู้โดยสารอากาศยาน
โดยสรุปจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าหน้าที่อากาศยาน
และตามหลักสากลโดยให้เก็บไว้ก็เหมือนเก็บสัมภาระคนอื่น
ก็คือในช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะผู้โดยสาร
หรือวางใต้ที่นั่งผู้โดยสารเท่านั้น
แต่จะมีการตกลงกับสายการบินเป็นอย่างอื่น
และ สาม ให้ปฏิบัติตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยเกี่ยวกับสัมภาระที่ท่าอากาศยานกำหนด
โดยสรุปสนามบินมีอำนาจตรวจค้นสัมภาระ
หากเที่ยวบินใดผู้โดยสารไม่ยอมให้ตรวจ
การบินสามารถปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารได้ทันทีครับ
ก็เขาขายสเปสไปแต่เราจะไม่ถือว่าคนนี้เป็นผู้โดยสารนะครับ
ซึ่งซึ่งในแอร์ไลน์อาจจะช่วยผมชี้แจงตอนหลังได้นะฮะ
ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยโดยปกติแล้วสัมภาระใหญ่
อย่างที่อย่างเช่นพวกกีต้าหรือของมีค่า
และขณะใดคนที่ผู้โดยสารเองก็ยอมซื้อที่นั่ง
มาเพื่อวางสัมภาระเหล่านี้อยู่แล้วครับ
เป็นบริการที่แต่ละสายการบินจะจะให้กับลูกค้า
แล้วก็มีเรื่องของข้อกฎหมายว่าฝ่าฝืน

ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดบนเครื่องบินจะโดนอะไรบ้างนะครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าหน้าที่ประจำอากาศยาน
มีความผิดตามมาตราเจ็ดของพรบว่าด้วยความผิดบางประการต่อการเดินอากาศ

หรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท

ส่วนกรณีหากทำผิดเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย
และความปลอดภัยในการปฏิบัติการบินจะมีโทษอาญาทันทีนะครับ
เปิดเผยนะครับว่าเพราะไทยสมายก่อนหน้านี้เขาให้จอง ได้ไง เออ ออก โปรโมชั่น ออกมา แ ต่เขาบอกว่ามาตรการที่ออกมาก่อนหน้านี้ ถือว่าเป็นมาตรการภายในที่เป็นการชี้แจงแจ้งข้อปฏิบัติให้ลูกเรือได้เข้าใจกัน ในการที่จะให้บริการผู้โดยสาร เขาออกโปรโมชั่นออกมาไง ว่าให้จองตั๋วให้ ลูกเทพได้
และการบริหารจัดการสัมภาระไม่ให้รบกวนผู้โดยสารคนอื่น
ก็เลยต้องออกมาตรการเพราะว่าอย่างที่เขาเคยบอก
ให้สัมภาษณ์มาก่อนหน้านี้บอกว่าโอ้โหคนเริ่ม
ตุ๊กตาลูกเทพขึ้นเครื่องเยอะมาก
เขาก็ไม่รู้จะมีวิธีหลักปฏิบัติอย่างไร
เพราะยังไม่มีข้อบังคับกฎการบินหรือข้อกฎหมายใดออกมานะครับ
ดังนั้นจึงเป็นมาตรการภายในนะครับเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็ไม่ให้มีการวางกีดขวางทางออกฉุกเฉิน
หลังจากนี้สายการบินก็ต้องปฏิบัติตามประกาศของการบินพลเรือนนะครับ
และก็หากผู้โดยสารที่นั่งใกล้ตุ๊กตาลูกเทพ
มีความประสงค์ต้องการเปลี่ยนที่นั่งหรือว่ายกเลิก

ปัจจุบันนั้นสายการบินไทยสมายได้มีบริการพิเศษจำหน่ายตัวโดยสารที่นั่งเพิ่มเติม
ตุ๊กตาลูกเทพโดยเฉพาะพร้อมได้รับอาหารว่างแล้วก็เครื่องดื่ม
เหมือนกับผู้โดยสารทั่วไป
แต่หลังจากนี้ปฏิบัติตามประกาศนะครับ
นอกจากนี้ยังมีเอกชนผู้ให้บริการเดินรถสาธารณะ

อย่างบริษัทนครชายแอร์และบริษัทเดินรถเชิดชัย
ที่ประกาศพร้อมเปิดขายบัตรโดยสารให้กับตุ๊กตาลูกเทพ
สำหรับลูกค้าที่ต้องการนำตุ๊กตาลูกเทพเดินทางไปพร้อมกัน
ดังนั้นบขศประชุมเข้มเหมือนกัน

ทำความเข้าใจแนวทางปฏิบัติในการนำตุ๊กตาลูกเทพ

ซึ่งที่ประชุมเห็นพ้องตรงกันว่า

สอดคล้องกับมาตรฐานความปลอดภัย
บขศจะไม่จำหน่ายตัวโดยสารให้กับตุ๊กตาลูกเทพนะครับ

ดังนั้นหากผู้ใช้บริการนำตุ๊กตาลูกเทพติดตัวมาด้วย
ก็ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของบคศ.

และอาจจะมีมาตรการตรวจตาอย่างใกล้ชิด
ป้องกันเหตุผู้สวมรอยลักลอบขนสิ่งผิดกฎหมาย
โอ้โหตอนนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับ

ไม่มีผู้โดยสารที่ใช้บริการสายการบินไทยรายใดเลย

แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องประกาศปฏิบัติตามประกาศของการบินพลเรือนครับ